เราพูดถึงเรื่องของการเตรียมทีมชาติไทย

แต่ว่าการประชุมล่าสุดของสมาคมกีฬาฟุตบอล

ที่จะอยากให้ไทยนั้นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพัน

แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า
เรื่องของสนามแข่งขัน
จริงมันก็เป็นเรื่องหลักนะครับ
แต่ว่ามันก็มีหลายรายละเอียดซึ่ง
ถ้าเกิดจะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยเอาไว้ให้ได้ก่อนดีกว่า

แต่ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีในการร่วมกันพูดคุยนะครับ
โดยการพูดคุยครั้งนี้ครับก็ นำโดยนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็ไปร่วมประชุมนะครับกับดรสุริยาจินดาวงอธิบดีกรมอาเซียนด้วยนะครับ
ก็พูดถึงการศึกษาปัจจัยความเป็นไปได้ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกได้จริงหรือเปล่า
ที่ประชุมมีบทสรุปนะครับว่าจะต้องส่งหนังสือไปให้หน่วยงานที่สามารถที่จะดำเนินการเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยแล้วก็เร่งดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
โดยมีการออกหนังสือถึงรัฐบาลให้อนุมัติด้วยเพื่อยื่นความจำนงต่อฟีฟ่า
นายกรวีบอกนะครับว่า หลังจากนี้สมาคมก็จะพูดคุยกับตัวแทนของอาเซียนอีกครั้งหนึ่งในการประชุมของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน
แต่ว่าปัจจุบันยอมรับนะครับว่าไทยไม่พร้อมแน่นอนในเรื่องของการเสนอตัวเป็นหลักนะครับ
นั่นคือราชมังคลากีฬาสถานนะครับส่วนชาติต่างอย่างอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีความพร้อมเรื่องของสนามแข่งขันมากกว่า
แต่หากชาติอาเซียนมีมติเสนอตัวจริงๆก็จะต้องมีการสร้างสนามใหม่เพิ่มรวมถึงมีการเพิ่มความจุในบางสนามแข่งขันครับ
อย่างแรกต้องยอมรับก่อนครับว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเองซึ่งตอนนี้เนี่ยแกก็เป็น ผู้นำนะครับในเรื่องของการยื่นเสนอในการเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าเขามี สนามที่พร้อมมากกว่าประเทศไทยนะครับเราเองเนี่ยก็สามารถยังมีโอกาสอยู่นะครับที่จะเป็นหนึ่งในสามหรือสี่ประเทศที่จะ
ก่อนจะประกาศ สามสิบ ตัวแรกในช่วงเย็นแล้วก็จะมีการเปิดเผยสถานที่ในการเก็บตัว
และโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งหมดวันพรุ่งนี้ด้วยครับสมาคมเองก็
ก่อนอันนี้เนี่ยออกหนังสือไปแล้วนะครับให้ผู้เล่นที่อยู่ในข่ายทั้งหมด
ส่งไปตามสโมสรนะครับให้รับทราบว่ามีใครกันบ้าง
เพื่อจะได้ให้สโมสรนั้นมีการเตรียมตัวนักกีฬาก็จะได้ทราบด้วยนะครับ
ที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอเวียดนาม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้เชียร์อย่างสุดใจเลยครับ
ในวันที่ห้ากันยายนนี้เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ